คราวนี้พาไปที่เชียงใหม่บ้านคุณสืบสกุล

ที่นี่คุณเขามีสวนมะพร้าว
ที่ข้างในสวนเนี่ยนะมีตลาดนัด

ใครจะสนใจใครจะอุดหนุนไปกันได้เลย

คุณลุงวัยหกสิบสี่กินมะพร้าวแล้วปึงปังปึงปังใช่ไหม

แม้ว่านักวิชาการจะออกมาแก้ต่างว่ายังไงก็ตามนะฮะ
แต่มะพร้าวขายดีดื่มแล้วสดชื่น

นี่คุณคือเขาเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมบนพื้นที่สิบไร่

เขาต้องอ่านเป็นสำเนียงของแบบสำเนียงเหนือใช่ไหม

เขาชื่อว่ากาดบะเป๊าเหรอ

ใช่ค่ะแล้วก็บรรยากาศที่นี่เนี่ยเหมือนกับ
เอาง่ายมันก็เหมือนสวนมะพร้าวที่เราเคยเห็นเนี่ยแหละค่ะ

แต่มีร้านค้ามาขายเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบร้าน

ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับคนที่ดูแลตลาดนัด

เล่าให้ฟังบอกว่าไอเดียมันเกิดจากการต่อยอดสวนมะพร้าวเดิม
คือเดิมเน้นเก็บผลผลิต

แต่ตอนหลังพอได้รับมอบหมายให้มาดูแล

แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีคนชอบบรรยากาศแบบนี้
เลยคุยกับทีมงานไงว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี

เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าเอาของในท้องถิ่นมาขายด้วย
ทีนี้พอเปิดตัวปั๊บเนี่ยผลตอบรับดีนะคะ

ซึ่งร้านต่างก็ติดต่อขอออกร้านเยอะเลย
จุดเด่นของที่นี่เนี่ยคือเขาผสมแบบลงตัว

แล้วบรรยากาศก็จะเหมือนกับตลาดนัด

เชียงใหม่เนี่ยจริงมีสวนมะพร้าวอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า สวน
แต่ที่นี่นะเป็นสวนแห่งเดียวที่มีการขุดร่องเอาไว้
เพื่อให้มีน้ำดูแลต้นมะพร้าวตลอดทั้งปี

จอดรถก็สะดวกสบายเหลือเกินนะคะ
ดังนั้นใครอยากไปไปได้เลยค่ะ
เขาเปิดบริการเสาร์อาทิตย์นะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณบ่ายสองโมง
แล้วเดี๋ยวเร็วนี้ทางตลาดเองเขาจะขยายพื้นที่
เพื่อรองรับพ่อค้าแม่ค้ามากขึ้น
จากทุกวันนี้มีอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เจ้า
อีกหน่อยจะรองรับให้ถึงเป็นร้อยรายเลยนะคะ

มีวันตลาดนัดชนเผ่าตลาดนัดยูนานทุกวันอังคาร
ส่วนต่อไปเขาก็จะพัฒนาเพื่อรองรับลูกค้าเพิ่มจำนวน
แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กิจกรรมเยาวชนได้มาแสดงออก
ศิลปินมาแสดงความสามารถด้วย
อันนี้ก็เป็นแนวคิดเป็นไอเดียดี
เผื่อใครอยากที่จะแวะไปที่ตลาดนัดแห่งนี้ก็ไปได้เลยนะคะ